คุณผู้ชมครับโอ้โหผมเห็นข่าวนี้แล้วตื่นเต้นดีใจแทนเขาจริงนะครับ
เพราะว่าคาราบาลแดงนะฮะเขาแจกทองล้านอีกแล้ว
ผู้โชคดีเป็นเศรษฐีในพริบตาคนนี้ชื่อว่าคุณสมพรเซ็มมุกดาครับ
หรือว่าคุณปุ้ยจากจังหวัดสมุทรปราการ
ไปดูโฉมหน้านะครับเศรษฐีหน้าใหม่
ทีมงานคาราบาลนะครับไปแสดงความยินดีถึงที่เลย
บรรยากาศคึกคักชื่นมื้นผู้โชคดีเล่าให้เราฟัง
บอกว่าปกติดื่มทุกวันก่อนไปทำงานนะแล้วก็ส่งฝาเนี่ย
ว่าเขาจะเป็นผู้โชคดีได้ทองล้านส่วนจะเอารางวัลไปทำอะไรต่อนะครับ
ผู้โชคดีบอกว่าจะนำไปปลดหนี้ปลดสินจากบัตรเครดิตแล้วก็หนี้นอกระบบ
และจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกน้อยทั้งสองคน
แล้วจะเปิดธุรกิจเล็กเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ดีจริงจริงฮะ ค่ะซึ่งคาราบาลก็อย่างที่เราเห็นนะคะ
เป็นการแจกต่อเนื่องแจกจริงแจกไปแล้วทั่วไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นเศรษฐีคนต่อไป
ก็ต้องรีบส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองกันเข้ามา
เพราะว่าร้านต่อไปจับแจกวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะคะ
เราย้ำของรางวัลกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะคะ
กติกาง่ายเลยคุณผู้ชมครับ
เพียงแค่เขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาบีบให้แน่นค่ะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
อย่าช้านะคะเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าว

ส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คุณผู้ชมครับเครื่องดื่มนะครับ
คาราบาลแดงนะครับดื่มในราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
และสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ซึ่งคาราบาลนะฮะเขาแจกต่อเนื่องนะครับ
เยอะแจกจริงแจกไปแล้วทั่วไทย

รีบส่งฝาคาราบาลแดงแล้วก็ฝาคันโซคูณสองกันเข้ามา
เพราะว่าร้านต่อไปจะจับแจกวันที่ห้าสิงหาคมนี้
ย้ำ ห้า สิงหาคมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ